ภาพปรับความคมชัดทำให้เห็นคนบนเรือจำนวนหกคน
โดยจะมีคนหนึ่งคนนั่งบริเวณท้ายเรือ

ค้างภาพเมื่อกี้ไว้ฮะ ค้างภาพเมื่อกี้ไว้

ภาพนี้จะสอดคล้องกับคำอธิบายของคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นนะครับว่า
มีผู้โดยสารอยู่ในเรือทั้งหมดหกคนนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าทุกท่านจำได้ก็จะมีการชี้ว่า
ตั้งแต่สะพานพระรามแปดขากลับมาเนี่ย
คุณแซนผู้ต้องหาที่สามในคดีนี้
นั่งตำแหน่งท้ายเรือตรงเลขหกอันนี้นะครับ
ในภาพนี้เป็นช่วงเวลา

ซึ่งก่อนก่อนเวลาที่เราสันนิษฐานว่าคุณแตงโมตกเรือก็ประมาณนาที นะครับ
จะมีผู้โดยสารตั้งแต่หัวเรือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ

หลังจากนั้นปล่อยภาพเคลื่อนไปฮะ ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีกล้องวงจรปิดมุมที่จะส่องเข้ามาแม่น้ำบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามได้เห็นรายละเอียดที่สำคัญ โดยเริ่มจากครั้งแรกที่เรือได้ผ่านเข้ามาที่กล้องจุดนี้เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสาม
สิบสามนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที โดยให้สัง

รือผ่านแสงเงาบริเวณนี้ จะเห็นว่ามีลักษณะ
เหมือนวัตถุบางอย่างอยู่บริเวณท้ายเรือ
จากนั้นถัดมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
เรือได้ผ่านแสงเงาไฟของท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
โดยเมื่อสังเกตแล้วจะเป็นวัตถุลักษณะเดียวกับจุดที่แล้ว
ธิบาย กล้อง กล้องนี้นะฮะจะเป็นกล้องที่อยู่ฝั่ง การไฟฟ้า นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับกล้องที่ผ่าน
มาสักครู่นะครับ ตอนที่ผ่านลานจอดรถเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นนาทีที่ ยี่สิบสาม สามสิบสอง นะครับพอมาฝั่งนี้ก็เข้าสู่ นาทีที่ ยี่สิบสอง สามสิบสาม ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง
ก็จะเริ่มเห็นว่ามีแสงเงามาอยู่ที่ท้ายเรือ
และในช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า เนี่ย แสงเงานี้ได้หายไปนะครับ ได้หายไป

สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ว่าการตกเรือ การตกเรือที่ท้ายเรือ
หรือว่าคุณแตงโมจะมาฉี่ที่ท้ายเรือจริงหรือไม่
มาฉี่นี่ไม่มีใครเห็นนะครับผมก็ไม่เห็น
ก็มีเพียงพยานหลักฐานพยานบุคคลคือคุณแซนคนเดียว

คุณแตงโมเดินมาที่ท้ายเรือนะครับแล้วก็ มาเกาะขาแล้วก็นั่งลงไปฉี่
แล้วก็พัดตกเรือไปนะครับแล้วก็มีพยานบุคคลบนเรือ
เห็นเช่นเดียวกันว่าคุณตังโมเดินไปท้ายเรือนะครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าคุณตังโมฉี่หรือไม่เนี่ยผมก็คงไม่สามารถตอบได้ว่าฉี่ไม่ฉี่
แต่ในทางการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุ
และพยานต่างที่เราเก็บมาทั้งหมดอยู่ในสำนวนนั้นน่ะ
ก็จะเห็นตามนี้บวกกับบวกกับภาพวงจรปิดนะครับ ก็
ก็น่าเชื่อว่ามีบุคคลมาที่ท้ายเรือแล้วหายไป
ประกอบกับการชนสูตรบาดแผลนะครับ
ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขา
และขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือนะครับ
ก็คือตกลงจากเรือแล้วขาก็สันนิษฐานว่า
ถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับ
บอกว่าถ้าเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้ วิ่งช้าเนี่ย

แต่ถ้าวิ่งเร็วสิบน็อตขึ้นไป
เรือลอยตัวนะครับถ้าใครตกท้ายเรือกระเด็นหมด
ก็ต่างกันอย่างนั้นนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับ

ถึงตัวคุณแตงโมใช่ไหมครับและตกจากเรือไปตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทียี่สิบวินาทีถูกไหมครับ
สันนิษฐานพนักงานสอบสวนสันนิษฐานได้นะครับ
โดยประมาณว่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ
เป็นเวลาที่ สันนิษฐานว่าตกตอนนั้น
หลังจากนั้นเลยไปสิบกว่าวิธีก็ลดความเร็วกลับหัวกลับ

ประกอบกับ ที่

ผู้ต้องหาที่สามคือคุณแซนที่อยู่ท้ายเรือที่เห็นเหตุการณ์น่ะ
กดแจ้งพิกัดให้เพื่อน

ขอบคุณครับ อันนี้เป็นรายละเอียดในการ
ที่พนักงานสอบสวนรวบรวมแล้วสอบปากคำอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะฮะคง
คงจะไม่สามารถอธิบายได้ตรงนี้นะครับ

คือตอนนี้เนี่ยในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับ
ได้แจ้งผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองที่สามในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ อ่า
ผมก็ต้องแจ้งเรียนให้พี่น้องสื่อได้เพียงเท่านี้นะครับว่าเราเราไม่สามารถบรรยายได้ว่าใครทำยังไงถึงประมาท
เพราะเดี๋ยวผมจะก้าวล่วงอำนาจของท่านพนักงานอัยการได้มันมันเป็นผลได้เสียกับการต่อสู้ของผู้ต้องหานะครับ
ผมนำเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะครับว่า ไม่มีใครเห็นว่าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือนะครับ
คือผมก็ไม่เห็นแน่นอนพนักงานสอบสวนก็ไม่มีใครเห็น มีเพียงเห็นได้คนเดียวและบอกได้คนเดียวคือคุณแซนที่อยู่ตรงนั้น
นะครับ ก็จากพยานบุคคลบนเรือนะครับ แล้วก็ ภาพ หลักฐานที่เราเก็บได้จากกองพิสูจน์หลักฐานต่างๆเนี่ยครับ
หลายอย่างเราประมวลจน มีมีความเชื่อบวกกับบาดแผลที่เกิดขึ้นนะครับนะครับเป็น
เป็นข้อสันนิษฐานอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นข้อสันนิษฐานของพนักงานสอบสวน
จากการรวบรวมพยาหลักฐานและการสอบปากคำต่างที่รวมกัน สองพัน กว่าแผ่นเนี่ยนะฮะ